ในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่า
คู่แข่งชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐของพักเดโมแครต

ก็คือนางฮิลาลีคลินตัน
ที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับการเมืองสหรัฐนะครับ
เพราะว่าจากการคาดการณ์ล่าสุดของสื่อหลายสำนัก
ระบุว่านางคลินตันมีจำนวนผู้แทนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ คน
เกินครึ่งหนึ่งที่จะเปิดทางให้เธอเป็นผู้แทนของพัก
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
การประเมินนี้ยังไม่รวมถึงการเลือกตั้งขั้นต้น
จำนวน หก รัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้

โดยใช้ชนะของนางฮิลาลีครั้งนี้ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่

จากว่าเธอจะกลายเป็นผู้หญิงคนแรก

ตำแหน่งผู้นำสหรัฐในรอบ สองร้อยสี่ ปี
โดยเธอกล่าวหลังรู้ถึงการประเมินจำนวนผู้แทนของสื่อหลายสำนักนะครับว่า
เป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน
แต่เธอจะยังคงเดินหน้าต่อไป
โดยเมื่อวานนี้ก่อนการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐแคลิฟอร์เนีย

เพื่อสนับสนุนนางฮิลาลีคลินตันนะครับ
โดยมีบรรดาดารานักร้องชื่อดังไม่ว่าจะเป็นจอนเลเจน
คริสติน่าอากิเลล่ารวมทั้งเจมี่ฟ็อก
ขึ้นเวทีประกาศสนับสนุนนางฮิลลาลี
พร้อมร่วมยินดีต่อการคาดการณ์ที่เชื่อว่าเธอมีจำนวนผู้แทนมากพอ
ที่จะเปิดทางสู่การเป็นผู้แทนของพักเดโมแครต
ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว
ในขณะที่คาดว่าประธานธิบดีบารักษ์โอบามา
ก็จะประกาศสนับสนุนเธอในเร็วนี้ด้วย
ขณะที่นายเบอร์นี่แซนเดอร์คู่แข่งของนายฮิลลาลี
ในพักเดโมแครตก็ได้วิจารณ์นะครับว่า
การนับคะแนนโดยรวมเอาซุปเปอร์ดีลิเกต

ที่สามารถเลือกใครก็ได้มานับรวมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง

โน้มน้าวให้ซุปเปอร์ดิลิเกตเปลี่ยนใจ
ในการลงคะแนนในการประชุมใหญ่ของพัก
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
โดยนายแซนเดอร์อ้างผลสำรวจก่อนหน้านี้

เขามีความแข็งแกร่งในการสู้กับนายโดนัลด์ทรัมป์
มากกว่านางฮิลาลีคลินตัน
และในวันอังคารนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
จะมีการเลือกตั้งขั้นต้นใน หก รัฐสุดท้าย
ซึ่งชัยชนะของฮิลาลีในรัฐแคลิฟอร์เนีย
และนิวเจอร์ซี่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก
เนื่องจากมีจำนวนผู้แทนรวมกัน หกร้อยเอ็ด เสียง

เธอคือผู้แทนชิงตำแหน่งประธานธิบดี
จากพรรคเดโมแครตที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนะครับ